รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับจะเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเต
รูไม่เข้าใครออกใครครับ คุณผู้ชมครับ
คุณพระดำฮะต้องถามแบบนี้ว่าคุณเคยฝันแบบซ้ำซ้ำซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเรื่องเดิมเนี่ย
ไม่เคยหรือยังคุณหลับแล้วหลับเลยหรือเปล่า

ผมเคยแบบหลับไปอย่างนี้แล้วผมก็ฝันว่าผีตามหลอกอย่างนี้
ผมก็ตื่นมาตกใจเฮ้ยใครแบบอยู่ในสถานที่อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ดื่มมาตื่นมากินน้องกินน้ำก็ใจก็เต้นลึก
หลับต่อฝันต่อเนื่องเลย
อย่างนั้นเคยสิแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันตั้งแต่เด็กจนโตซ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเคยฝันแบบนั้นแต่ฝันแบบซ้ำเรื่องซ้ำเดิมซ้ำเดิมซ้ำเดิมนี่ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะฮะ

รับเชิญคืนนี้ของมูไนท์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นถึงด็อกเตอร์มีความรู้ที่สูงนะฮะเก่งที่สำคัญนะครับ
เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะครับในแวดวงนักธุรกิจด้วยแต่วันหนึ่งเกิดฝันถึงพระสงฆ์รูปหนึ่งขึ้นมานะครับ อืม
ฝันแบบนี้เนี่ยซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถวาดยันได้
ฮะ จากความฝัน
นอกจากว่าอาจารย์นั้นท่านเขียนอักขระนะฮะเป็นภาษาขอมบาลีได้โดยที่ไม่เคยร่ำเรียนมาก่อน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะตลอดชีวิตของเขาเนี่ยมักจะพบเจอเรื่องราวแปลกๆหาคำตอบไม่ได้
มีอีกหลายเรื่องราวที่เหลือเชื่อไปฟังจากปากเขาเลยครับดรไพโรจน์รื่นวิชาครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกว่าด็อกเตอร์นะครับ เชิญครับด็อกเตอร์ นะฮะสวัสดีครับครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับ ดรไพโรจน์เป็นใครยังไงมาจากไหนฮะ
ผมเดิมทีเนี่ยบ้านเกิดอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จริงๆเรียนจบแค่ชั้นม หก เอง เรียนสายพละศึกษา ครับ
แล้วมาเป็นดรได้ไงจบม หก พอจบม หกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
แล้วก็มาเปิดบริษัทของตัวเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ประสบความสำเร็จ
สภามหาวิทยาลัยรามคำแหงก็เรียนเชิญให้ไปรับ ดุษฎีบัณฑิตกิติม ศักดิ์คนแรกของประเทศไทยในสายวิชาชีพขายตรงอ๋อเหรอฮะอ๋ อ

เขาบอกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเออหนึ่งเป็นสมาชิกก็ประสบความสำเร็จ เป็นผู้บริหารรับจ้างก็สำเร็จ
มาเป็นเจ้าของก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องในการ

แต่เห็นบอกว่าที่ตั้งของบริษัทปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะมีเรื่องเล่ารวมถึงมีเรื่องของความเป็นอาถรรพ์อยู่ด้วย

ยังไงครับอะเชิญเลยฮะอยู่ตรงไหนบอก ได้ ไหมฮะอยู่ตรง ไหนบอกได้ตัวเองผม อยู่ ที่ไหนอยู่แถวไหน

แถวดอนเมือง เป็นยังไงฮะที่แห่งนี้ มี อาถรรพ์ อะไรยังไงครับก่อนจะเล่าจะ อยากจะบอก
อยากจะบอกว่า เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้

ครับเชิญครับ ตัวผมเองเดิมทีก็ไม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะฮะ
ทีนี้ว่าสมัยก่อนเช่าที่เขาอยู่แถว รัชดา ครับ

บนผืนดินแถวดอนเมืองเนี่ย
ทีนี้ ตรงนั้นเนี่ยมันมีทั้งต้นโพแล้วก็ต้นไส

โอ้โห ต้นไทร ไร่ กว่า เฉพาะต้นไทรกินพื้นที่ ไปไร่หนึ่ง
แล้วผมก็ทำพิธีแล้วก็ลิดรอบออก

กว่าจะถอนได้จะต้องทำพิธีล่ะ

จะต้องทำพิธีเชิญเขาออกแล้วยิ่งถ้าสมมุติเป็นต้นโพต้นไสใหญ่เนี่ย
ที่เขาจะกล้าตัดกล้าถอนเนี่ยหรือถ้าเขาเห็นที่เขาบอกไปที่อื่นดีกว่าอย่ามาที่นี่เลย เราทำพิธีอยู่นะ บอกกล่าวทีนี้พอเราย้ายเข้ามาอยู่ที่ใหม่เนี่ยครับ
เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดเยอะแยะในในบริษัท
แล้วก็มีสมาชิกนับพันคนรู้เรื่องเหล่านี้ทั้งบริษัท

ก็คือมีเหมือนผีเข้าเข้าร่าง
เป็นคนแก่บ้างเป็นงูเจ้าที่บ้าง

ไร่ก็มันเป็นบริษัท แล้วเวลาผมจัดสัมมนามีคนเป็นพันๆคน อ่าอ่าอ่าอ่าครับ

เข้าทั้งวันเป็นปีผมก็ไม่เชื่อ

รถขนของเข้ามาปุ๊บที่บริษัท
หลังจากวันนั้นจำความไม่ได้เลยสามเดือน

ผีเข้าเขาพูดไทยภาษาไทยไม่ชัดไม่แข็งแรง
แต่เวลาผีเข้าใช้คำว่าผีเข้า
พูดไทยชัดและพูดไทยโบราณ

คือสาเหตุคุณผู้ชมนะฮะที่เป็นแบบนี้นะครับ
ทางดรเองได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่า
ที่ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีชื่อเรียก

วังงู ทำไมก็ถึงเรียกว่าวังงู
วันที่ผมเปิดเนี่ยผมเปิดวันที่ห้าเดือนห้าปีห้า
เป็นวันเสาร์ด้วยเสาใหญ่

ตอนเช้าวันที่ห้าเนี่ยมีงูเนี่ยตัวยาวประมาณสักแปด

เมตร เก้าเมตร ผมมีรูปถ่ายด้วยก็ถ่ายรูปไว้ได้ก็ ก็ไม่มีอะไร ก็ก็อยู่นะ
แต่ว่าคนคนที่ผีเข้าก็ยังเข้าอยู่
จนมาได้หลวงพ่อทองกึ่งวัดวัดเจดีหอย
จากวันนั้นนะปีจากปีกว่าตอนนี้ห้าปีแล้วผมย้ายไปที่ใหม่

คนทำให้ ที่วัดเจดีหอย หลวงพ่อทองกึง

ทำทุกอย่างที่ที่ อยากให้หายไง
เพราะฉะนั้นผีจะเข้าอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา

ผมเป็นรปภประจำบริษัทวินเนอร์นี้ตั้งแต่ปีห้าห้า

อยู่ที่นี่ ร่างแบบ

เขาเข้าสิงแม่บ้าน บางครั้งผมเจองู

ทีนี้ผมก็บอกว่าพ่อปู่

ผมก็อยู่ส่วนเขาของผมใช่ไหม

แก่ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสองคนอยู่ในร่มไทรนี้

พูดหัวเราะคุยกันเหมือนกับคนไม่เคยเจอกันอย่างเงี้ยผมบางวัน

พอตั้งศาลนี้ให้ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
รปภที่มาอยู่ที่นี่สิบกว่าคนครับอยู่ไม่ได้

บางคนอยู่ได้สองวันบางคนอยู่ได้เจ็ดวัน

มีคนมาตัดเนี่ยต้นไทรเนี่ยแล้วก็ไปป่วยตาย
ถ้าไม่ขอขมาลาโทษก่อนจะตัด
ไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยต้นนี้น่ากลัวมากๆ
พี่จะได้ยินเสียงคนคุยกันบ่อย
เป็นเสียงคนแก่นะคะ ใช้คำโบราณ ใช้ศัพท์โบราณ
ซึ่ง ก็รู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ อะไรเนาะ
มาหลังๆอีกพี่แดงก็ด้วยเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้ว

ก็ได้ได้เห็นก็คือ
เห็นด้วยตาเลยเนี่ยเวลากลางวันอย่างนี้นะคะ

เป็นงูใหญ่หนึ่งตัว

ซึ่งถามว่าเราตกใจไหมเราตกใจค่ะ

หรือว่าเราอุปมาอุปมัยไปเอง
เราเผลอไปเองนะคะก็ตั้งสติ
ตั้งสติแล้วก็หลับตานิ่ง
คือท่านอาจจะมายืนยันว่า

ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องโกหกนะ
เขามีจริงเราต้องศรัทธา

กราบไหว้และให้ให้ความนับถือ
ในสถานที่นี้ที่ว่าสมควรทำอะไร
นะคะ นั่นแหละค่ะพี่คิดว่าเป็นเช่นนั้น
นอกเหนือจากที่เรียกว่าวังงู
เห็นบอกเรื่องราวของต้นโพต้นไสเนี่ย
ครั้งนึงเนี่ยเคยไปตามคนเนี่ยมาตัด
ปรากฏคนที่มาริดกิ่งมาตัดเนี่ย

ถนัดทำพิธีนะแล้วก็อีกคนนึงเป็นเป็น
เพื่อนเขาเป็นผู้หญิงเดินสะพานลอย
สะพานลอยข้ามถนนเนี่ยตกตกสะพานลอย
ตกสะพานลอยตาย ไม่ตายคนนี้ไม่ตาย

ก็ถึงว่านะมันมีรั้วเลยนะมันเดินตกยังไง
นั่นคือเรียกว่าเป็นเรื่องราวคุณผู้ชมครับ
ที่เกิดขึ้นในบริษัทของดรนะครับครับ
แต่เรื่องที่ผมกับคุณมดดำและคุณผู้ชมอยากจะรู้มาก

ของความฝัน ความฝันอะไรของคุณฮะ ครับ

แล้วก็ ต่อเนื่องมาจนกระทั่งคุณมาเขียนนู่นนี่ได้มันคืออะไรฮะ
ผมมีห้องทำงานส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนทำงานดึกเลิก
ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะนอนตีสอง
บางวันเนี่ยเราไม่มีงานคืนไหนเราทำงานหนัก
กลางวันไม่มีงานก็จะแอบนอนหลังจากทานอาหารกลางวัน
ย้ายมาอยู่ที่นี่ห้าปีเนี่ยผมไม่ได้นอนบ่อยนัก

ห้าปีเนี่ยนอนสักสิบกว่าครั้งได้ที่หลับนะ
แต่ที่นอนนวดผมจะมีเตียงนวดใหญ่

ทุกครั้งที่หลับตอนแรกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ก็ฝันถึงพระแก่ๆองค์หนึ่ง
ท่านก็พามา เดินในรอบบริษัทนั่นแหละ
แล้วก็บางครั้งก็พาไปที่ไหนไม่รู้วัดไหนก็ไม่รู้
แต่ผมจำได้ว่า ทุกครั้งที่ฝันก็จะฝันถึงพระองค์นี้ตลอดเลย
แล้วมันเป็นเรื่องต่อเนื่องห้าปี
สมมุติว่าเราฝันถึงท่านคราวที่แล้วเนี่ย

แต่ถ้าฝันครั้งต่อมาก็จะเริ่มต้นจากตรงนั้น

เหมือนกับละครที่คอยต่อเป็นตอนเลย

จนวันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้นั่งคุยกับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด
มีพระแก่ๆเนี่ยมาเข้าฝันตลอดเวลาเลยตอนนี้นะที่ไม่ผีไม่สิงสมาชิกแล้ว
แต่มีพระมาเข้าฝันแทนเออมาเข้าฝันเราแทน
ก็เล่าให้ฟังว่าเข้าฝันเป็นเป็นสิบครั้งแล้ว
นี่ผู้จัดการน้องๆเราก็บอกว่าพี่ก็ถามเลยสิว่าพระอาจารย์ชื่ออะไร
เออก็คุยกันขำๆสนุก ก็จบไป อืม
เวลาก็ผ่านไปสองสามเดือนมีอยู่วันหนึ่งก็จะมีสัมมนาใหญ่
คนประมาณเจ็ดแปดร้อยคนกลางคืนท้องเสียทั้งคืน
กลางวันกินข้าวเสร็จปุ๊บผมจะขึ้นพูดประมาณสักบ่าย
บ่ายสามผมก็เลยนอนเผลอหลับไปแล้วก็ฝัน
ฝันถึงแกก็มาอยู่ในห้องแล้วก็มาสอนภาษาอะไรผมก็ไม่รู้
แล้วสุดท้ายผมก็จะตื่นแล้ว ท่านก็ถามว่า

เอ้า พระองค์ที่คุณฝันเห็นประจำประจำอะ มาถามว่าไหนว่าคุณจะถามชื่อ
ผมก็เลยอ้าวแล้วตกลงพระอาจารย์คือใครครับ
อาจารย์บอกเราเนี่ยคือพระอาจารย์ธรรมโชค
แล้วผมถามว่ามามาเข้าฝันผมเพื่ออะไรครับ
เขาบอกว่าอยากให้ไปครอบครูเขียนยัน
จะได้เอาไว้ช่วยคนเพราะยันเนี่ยมันเป็นกำลังใจ
ผมบอกผมเขียนไม่ได้หรอกผมเป็นนักบริหารนักการตลาด
แล้วผมไม่ไม่ไม่มีความรู้ด้านนี้เรียนจบพละด้วย
ผมก็ไปเจอพระอาจารย์องค์หนึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมแค่สิบกว่ากิโลเองอะ
แปลกไหมท่านสวดเป็นบทเขมรเลยนะ
ยังอยู่เหรอ ยังอยู่แล้วท่านก็ครอบครูให้ผม
เพราะผมบอกให้ครอบครูให้ผมหน่อย
ครอบครูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ให้พระอาจารย์สอนเกี่ยวกับภาษา อักขระเลขยันต์
ภาษาขอมภาษาบาลีเนี่ย ท่านก็เขียนเขียนผมก็เขียนตามท่านแล้วผมเขียนได้เลยนะ
ท่านเขียนว่าไงผมเขียนได้เลยนะแปลกไหมหลังจากครอบครู แล้ว เขียน หมาย ถึงทั้งๆที่คุณก็ไม่รู้แม้กระทั่งคุณไม่เคยเขียนอะไร ผมทำธุรกิจผมไม่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนี่แผ่นแรกที่ผมเขียนหลังจากฝึกซ้อมในกระดาษ เอสี่ ใช่คุณดูคือแผ่นนี้
ที่เหมือนเบนจรงค์ไหม อันนี้คุณเขียนเอง ใช่
จากที่ฝันฝันฝันฝันไปครอบครู แผ่นนี้ผมเขียนหกชั่วโมงเอง เออ คนอื่น หกชั่วโมง เขียนได้เร็วขนาดนั้นเลย

ของคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย

ของมดดำ อันนี้ของหมอเสง เจริญ

ผมเขียนยันเนี่ยผมเพิ่งเขียนได้สี่เดือนนี่เองนะ
เหรอ นี่เพิ่งเขียนได้สี่เดือนเออ ที่คุณเห็นเนี่ย

แต่ผมดูเนี่ยนะฮะยันเนี่ยลักษณะเนี่ยนะครับ
เหมือนเป็นยันที่ผมเคยเห็นมาก่อน
คล้ายกับยันมียันมีส่วนของเจ้าคุณนอด้วย

เป็นมหายันมหายันเหมือนกรุงเทพมหานครเนี่ย

ที่เป็นณเมตตาทั้งหมดเนี่ยเอามาไว้ในในผืนเดียว

ตรงกลางเนี่ยคุณเห็นไหมฮะที่เป็นกลม สีทอง
ครับ อันนี้เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์

เป็นแหล่งที่ที่มาของการมีชีวิต

มันพูดได้เองอะมันเหมือนมีความรู้อยู่ในหัว
เหมือนมันมันออกมาจากความรู้สึกเราเองอย่างนั้นเหรอฮะ

แล้วผมก็ล้อมด้วยนะมะพะทะ

นี่ก็มีธาตุทั้งสี่นี่ก็มีธาตุทั้งสี่นี่มีธาตุทั้งสี่
แต่มีธาตุเหมือนกัน ทั้งสี่
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนกันคือมีธาตุไม่เท่ากัน

แต่ละคนบางคนอาจจะมีธาตุไฟเยอะ นะฮะ

ขี้โมโห พูดจารุนแรงดุด่าไอ้นี่ธาตุไฟ

ก็เอาเอาวันเดือนปีเกิดมาใส่ในนี้ได้เลย

เขาเกิดวันที่เก้าเดือนหนึ่งปีศูนย์เก้า

ใช่ซึ่งเป็นยันแผ่นแรกแผ่นเดียวของเขาของแต่ละคน

พอมีพระอาทิตย์ก็มีชีวิตธาตุทั้งสี่

จุดนี้ก็คือดวงดาวต่างๆที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ในกาแล็กซี่นี้
ทีนี้ดวงดาวมีผลกับชีวิตเราไหม

มีกลางวันกลางคืนมีน้ำขึ้นน้ำลงถูกไหม
ถ้าดวงดาวมีผลกับชีวิตเราก็มีผลกับชะตาชีวิตเราแน่นอน

นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์
เรื่องยันเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยเล่ากันไป
เพราะเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมตั้งตารอดูให้ดีนะครับ
เราจะให้อาจารย์หรือดรเนี่ยนะฮะ ครับ

เห็นบอกไปเจอเรื่องราวแปลกที่วัดนั้นด้วย
วันนั้นไปด้วยกัน รถสองคัน
ผมไปนะก็ประมาณสัก เจ็ดคน แปดคน
ไปถึงวัดเนี่ยคนก็เต็มวัดเลยนะฮะ

เป็นนักท่องเที่ยวมีพระมีอะไรรถจอดอยู่สี่ห้าคันเลย

ภูเขาลูกเตี้ยๆขึ้นไปรถจอดข้างบนได้เลย
ไปถึงปุ๊บพวกเราก็ปวดท้องฉี่กันนะ

ก็ออกมาปุ๊บก็เห็นวิวสวยด้านหลังที่

ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

ผมก็เข้าไปในโบสถ์ของพระอาจารย์ธรรมโชติ

ทั้งวัดไม่มีคนผมอยู่ที่นั่นสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมง

ผมเขียนได้สามสี่เดือนผมเขียนผมยังแปลกใจตัวเองเลย

ใจผมเขียนยันได้ไง ตัวผมเองยังแปลกใจอยู่ทุกวันนี้

แค่ชื่อกันนั่นเอง ก็เหมือนพวกเราเอาเหมือนกันเลยล่ะ

ภาพแล้ว โอ้หลายร้อยแผ่นมากเลย

แต่เห็นบอกว่า ถ้า คนที่ไม่ได้ครอบครู พอได้เขียนอัคระแล้วก็ยันเนี่ย

ใช่หนึ่งคนที่ไม่ครอบครูแล้วมาเขียนอัคระเลขยัน
ภาษาขอมภาษาบาลีเนี่ยก็จะเป็นโรคอยู่ประมาณสามโรคด้วยกัน
หนึ่งเป็นงูสวัสด์ อันนี้ถ้าขึ้นรอบรอบตัวรอบคอเนี่ย

สองก็คือเป็นในเรื่องของ ปวดหัวปวดกล้ามเนื้อกล้ามตัว
แล้วก็ตรวจหมอทั่วไปไม่เจอ เนี่ยจะเป็นโรคนี้นะ
โรคที่สามนี่ร้ายแรงมากเลยเขาเรียกว่าเป็นบ้าผีโลง
เหมือนคนบ้าไปเลยเสียสติไปเลย ถ้าไม่ครอบครู

เออแต่ผมโชคดีผมไปครอบครูแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นะฮะต้องบอกนะครับว่า
จริงแล้วนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
แล้วแต่ใจของคุณนะครับแต่ที่แน่ภาพยันอัคระนะครับ
ที่ทางดรไพโรธเนี่ยนะครับได้วาดขึ้นมานั้นนะครับ

เรียกว่าเป็นเฉพาะตัวจริงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าอย่างที่บอกนะครับ
เราจะให้ดรเนี่ยวาดให้ดูสดเลย
แล้วก็ได้เหมือนกับประธานความสามารถพิเศษให้เขาเนี่ยนะครับ
ในการวาดยันขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ทางดรเนี่ยวาดให้ดูสดเลย

งั้นฝากอธิบายด้วยว่านี่คืออะไรหมายความยังไงนะครับเชิญครับ
อันนี้คือเราขึงไว้ให้แล้วเป็นเป็นเป็นผ้าใบที่จะจะวาดนะครับ
เตรียมให้เรียบร้อย ต่อไปลงเลยครับเชิญครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนฮะ ครับ เริ่มจากตรงกลางนะครับ
ตรงกลางเนี่ยนี่คือตัวแทนพระอาทิตย์เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ
สีทองเลยเป็นตัวแทนพระอาทิตย์ ที่มีพลังแล้วก็เป็นที่มาของการมีชีวิต ครับ
ทำไมถึงต้องมีพระอาทิตย์เป็นประธาน
เป็นจุดเริ่มของของดวงดาวต่าง

ถ้าเราไม่มีไม่มีพระอาทิตย์ก็จะไม่มีไม่มีชีวิตเรา

แล้วก็ตามมาด้วยนามะพะทะ

ใช่ ก็คือตัวเราเนี่ยก็คือสิ่งที่มีชีวิต
นี่คือ นามพระไทย ครับ
นะ
อาจารย์ไปเอาเวลาตอนไหนเขียนรูปใหญ่
ตอนนี้มีความสุขกับการเขียนยันมาก อุ้ยตาย

อันนี้คือนโมพุทธายะล้อมมาเลยฮะ อ๋อ

ภาษาบาลีพวกนี้เป็นได้ยังไง
แล้วผมเขียนไม่เหมือนกับคนที่เขาเรียนปัจจุบันนี้นะ
ไม่รู้เขียนไม่เหมือนเขาผมก็เขียนตามที่ผมเขียน
แล้วสังเกตไหมครับคุณผู้ชมว่า
รเนี่ยใช้มือซ้ายวาดนะ

เขียนออกมาจากหัวใจนะครับ

คุณไม่เคยไปเรียนมาก่อนไปแค่ครอบครูแล้วคุณก็เขียนได้เนี่ยนะ
ใช่ แล้วเขียนได้สวยด้วยไม่ได้เขียนได้ธรรมดา อืม อุ้ย

ยังงงอยู่เนี่ย เขาก็ยัง คุณก็งงตัวเองอยู่เนี่ยเหรอ อืม

รูปรูปแผ่นใหญ่ๆข้างหลังของคุณของใครครับคุณหนุ่ม

เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดรเขียนให้ในนี้เลย

ต้องบอกเลยว่าอัคระแต่ละตัวมีความหมายลึกซึ้ง

จะเอาความรักเสน่ห์หรือเอาเงิน เอาทุกอย่างใช่ไหม ไม่ได้ให้เลือกอันหนึ่ง นี่เอาทุกอย่างใช่ไหมดร มันก็จะแบ่งเป็น
อื่นๆนะฮะเพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับเป็นประกายเป็นเขาเรียกเป็น เป็นขนขนรัศมีขึ้นมา รอบ รัศมี รัศมีคือบริวาร
ก็ต้องแก้ในในในอัคระเลขยันต์

ต่างกันตรงที่ใส่อัคระได้มากกว่ากัน

อันนี้คือนะมะ อะ อุ

น้ำห้าอู่เนี่ยคือเป็นยันป้องกันภัย
แค้วคาดนี้ต้องอยู่รอบนอก
เราจำเป็นไหมครับว่าต้องเขียนในยันไหนก่อน ไม่จำเป็น

ที่อยู่ดีคนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความรู้เรื่องราวของภาษาบาลี
หรือว่าเรื่องราวของยันเลยเนี่ยไปฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปครอบครู
เขียนยันได้เลยแล้วเขียนได้สวยงามด้วย นี่ผ่านไปแค่ สามสี่ เดือนคุณวาดได้เป็นพันๆแผ่นแล้วเนี่ยเนาะ หลายร้อยเองก็บอกครั้งหนึ่งคุณเคยดู ไม่ถึงไม่ถึงหลายร้อยอะ

เหตุการณ์เป็นยังไงฮะ องค์ที่คุณไปครอบครูนี่ ก็หลวงพ่อองค์นี้นะฮะ ใช่หลวงพ่อพระเขมรเนี่ย
พระอาจารย์ประโชธก็มีพระอาจารย์เป็นชาวเขมรพอดี

น่าจะเป็นสายเหมือนสายหลวงปู่มั่นอะไรหรือเปล่า
เป็นภาษาโบราณภาษาขอม

ผมก็มีความสุขมากเลยกับการเขียน

ผมเขียนทั้งวันเลยแล้วมีความสุขมากเลย

ใช่ ก็มันมีความสุขมากเลย โอ้
เหมือนแต่ก่อนเล่นกอล์ฟนะ เล่นทุกวันเลย ครับ

ผมเล่นกอล์ฟผมว่าผมมีความสุขมากแล้ว

มีความสุขมากกว่า อิ่ม แล้ว

ลูกเมียว่ายังไงนะ ก็เขา
ก็เล่าเขาฟังเขาก็ยังไม่เชื่อผมเลย

เห็นเรามาเห็นเรามาตั้ง ไม่รู้กี่ปีแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ
อย่าว่าแต่คนที่จะดูทางบ้านวันนี้เลย
ลูกเมียคุณคุณยังไม่รู้จะอธิบายให้ลูกเมียคุณฟังว่ายังไงเลย

เขาไม่เชื่อ อธิบาย ไปแล้วเขาไม่เชื่อไม่มี ใครเชื่อเลย
แล้วมาออกทีวีอย่างนี้ไม่กลัวคนก็ด่าเอาเหรอ?
จะมาด่าอะไรอะเพราะผมทำในสิ่งที่ดี
เราตั้งใจทำความดีสืบสานวัฒนธรรมเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณนะฮะ

ดรประสบอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าถึงเดินหลังค่อม
ผมเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว อืม
แล้วก็พ่อแม่ให้ไปเรียนภาระมันจะได้หาย

ว่าอาจารย์หรือดรเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติอะไรไหม ครับ
พระอาจารย์ทักบอกว่าที่เป็นอย่างนี้
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นคนหนังเหนียวไง

สมัยสมัยชาติที่แล้วใช่ไหมฮะ

โดนทุบเพราะว่าคนที่ถูกมีดฟันหรือถูกธนูยิงไม่เข้าเนี่ย
ต้องทุบ ต้องทุบแล้วก็โยนน้ำหรือฝังดิน เนี่ยผมถึงเป็นอย่างนี้เขาว่าเนี่ย
หลวงพ่อว่าอย่างงี้หลวงพ่อรูปนี้ที่ว่าอยู่ที่

ต้องมีลงสีอื่นอีกไหมฮะหรือลงแค่สีนี้สีเดียว

ครับแล้วอย่างสีเนี่ยมีส่วนอะไรไหมฮะ
อย่างบางบางรูปเนี่ยผมเห็นเป็นสีส้มด้วย

สีอะไรนะ ทองนาคเงินอ๋อ ทองนาคเงิน

ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะเป็นของ

หรือเราออกแบบให้เอง ออกแบบให้เองครับ
ออกแบบให้เองนะฮะด้านบนนี้

อันนี้คือที่บอกเป็นบริวาร

ส่วนยันที่เป็นสามเหลี่ยมนี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ

พอลองลงมาอันนี้นะครับก็เป็น

นามาอาอุ นามาอาอุก็คือ นามาอาอุ

ณชาลิติ ณชาริติ
คือนี่จากพระพรมเนี่ยไล่ลงมาเลยนะฮะ

อันนี้ก็หัวใจพระศิวลีไง ใน โอ้
พระศิวลี ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าหัวใจพระฉิมพลี โอ้โหนี่จากนักธุรกิจนี่มารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย ขยับเข้ามาหน่อยอีกอะไรฮะจะเข้าศูนย์กลางนี่อะไร นะโมพุทธายะ เข้ามาอีกนิดนึง อันนั้นนะโมพุทธายะ หัวใจ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะรอบใน
ใน อันนี้ ณชาลติรอบใน นะครับอันนี้ก็เป็นหมู่ดวงดาวแล้ว ใช่ อันนั้นณชาลิติ รอบใน

อยู่นี่นะฮะแล้วจุดจุดนี้อะไรครับ ดวงดาวรอบๆแล้วก็เป็นพระอาทิตย์ ดวงดาวฮะ
ครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าจักรวาล ใช่ ทั้งหมดอะมหายัน มหายัน
จักรวาลคือคลุมทุกอย่างไว้หมด นะฮะอะว่าต่อนะครับ ทุกอย่างเลย
เอางี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะของสะสมที่บ้านของดรไพโรธกัน
ขออนุญาตนะครับนะครับไปที่บ้านดรกันครับไปครับ
และนี่ก็คือห้องทำงานและห้องเขียนยันของดรไพโรจน์
ในแต่ละวัน ดอกเตอร์ไพโรจน์จะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้กว่า สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว
นอกจากจะเป็นห้องเขียนยันแล้วยังเป็นที่เก็บสะสมผลงานภาพยันกว่าร้อยชิ้น
ร้อยแบบซึ่งแต่ละแบบนั้นก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวและอักขระเลขยันต์แตกต่างกันไป
และที่เห็นอยู่นี่คือ ยันผืนแรกที่ดรไพโรธเขียนขึ้นมานั่นเองครับ
อันนี้ก็คือห้องทำงานผมครับ อันนี้ก็คือ มหายันแผ่นแรกที่ผมได้เขียนไว้นะฮะ
นี่เขียนให้น้องคนหนึ่งที่เป็นเลขาประจำตัวผมอยู่นะ
เป็นเลขาก็เขียนเอาวันเดือนปีเกิดเขาบอกลองลองเขียนให้ผมหน่อยแผ่นแรก
ผมขอเป็นแผ่นแรกเลยก็เขียนแล้วเขาเอามาติดไว้นี่เขาบอกว่ามันไปติดที่บ้านเขามันใหญ่
แล้วก็ทั้งหมดที่เห็นนี่ก็คือ ที่เขียนเก็บไว้นะครับ
แต่ละผืนก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไป ก็เป็นในเรื่องของ เอ่อนมาพทะก็คือธาตุทั้งสี่
แต่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีธาตุไม่เหมือนกัน
อย่างผืนนี้ก็จะมีคำว่า เห็นไหมฮะ อิสวาสุอิก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทธ
หมายถึง พุทธคุณ สวา สวาก็คือสว่างขาโตภควตาธัมโม
ตรงนี้ก็หมายถึงธรรมคุณเป็นที่พึ่งทางใจของของ พวกเราอยู่แล้วนะฮะว่า
ชาวพุทธนะสุก็คือสุปฏิปันโน ก็ สังฆคุณ
เป็นตัวย่อเวลาตกใจกลัวก็จะได้ท่องพระคาถาถูก
ถ้าเขียนทั้งหมดบนผืนพยันมันก็เป็นผืนเล็กๆนั่นเนาะเขียนได้ไม่หมด

ตัวอย่าง ให้ ผู้ที่รักในศิลปะอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยมาชม
ถือว่าเก็บไว้ให้อนุชนรุ่นหลังนะครับ สืบสาน เป็นประเพณีความเชื่อ
เป็นตำนานความเชื่อตั้งแต่โบราณนานมาแล้วนะฮะ
ซึ่งก็ยังไม่มีใครถ่ายทอด วิชาเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้เป็นความลับ
ผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะร่วมอนุรักษ์
แต่ผมผมจะเผยแพร่ในเรื่องของวิชาความรู้เกี่ยวกับอักขระเลขยันต์ต่างๆ
นะครับ เราก็ได้เห็นกันหมดเลยนั่นแหละที่เขาเชื่อเป็นวังงูมาก่อน
ต้นโพต้นไสคุณยังเก็บไว้ครบหมดเลยครบไม่กล้าตัด

ครับผมนะฮะตอนนี้นะครับก็ทางดรก็ได้วาด ยันออกมาให้คุณมดดำเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ
ใช้เวลาไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีดี

อีกนิดเดียวจะไปขอไว้ที่หัวเตียงนะครับครับ ครับ
ขอโชคดีเฮงๆครับ เอาละ

ทำดีได้ดีทำ

มูไนท์ มูให้สุด
กับหมู่ขั้นเทพ เชิญครับอาจารย์ครับ

คือวันอา

กระถิ่นแล้วจึงจะนับพรรษา เพราะฉะนั้นกระถิ่นช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลงานกระถิ่น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญผมเห็นว่าสองสามอย่าง
หนึ่งวันอาสารบูชาซึ่งเป็นสำคัญหนึ่งในสามวัน
คือวันมาคะวันเพ็ญเดือนสามวันวิสาขะวันเพ็ญเดือนหก

มีความหมายว่าวันอาสบูชาเป็นวันที่มีองค์ประกอบในการแสดงพระธรรมครั้งแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดง
คือธรรมจักรกับปวัตนสูตร แสดงกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเครื่องกำหนดได้หมายรู้ว่านี่คือวันสำคัญที่ชาวพุทธควรรู้
เพราะฉะนั้นในวันเข้าพรรษาหรือช่วงวันเข้าพรรษาเนี่ยคนก็จะต้องมีเทศกาลแล้ว
หนึ่งหล่อเทียนพรรษา

วัดทุกวัดวัดส่วนใหญ่เขาจะจัดหล่อเทียนพรรษา

เขาจะมีแผ่นเทียนมาตัดเป็นแผ่น
คือพระท่านนั่นแหละก็จะเอาเทียนที่ใช้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
มาต้มอยู่ในหม้อเทียน
แล้วก็สร้างขึ้น มา เข้าบล็อก อ่า แล้วก็เอามา มาเทใส่ถาดเป็นแผ่นๆแล้วท่านก็จะตัดตัดตัด ตัด
เสร็จแล้วท่านก็ให้ญาติโยมเขียนอธิษฐาน
แล้วก็ไปใส่หม้อต้มแล้วก็ตักน้ำเทียนนั้น
มาใส่ตัวเบ้าหลอมหล่อต้นเทียน

ไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปที่วัดเจ้าอามจัดหล่อเทียนมาสองสามปีแล้วนะ แล้วก็หล่อเทียนไม่ได้ถวายแค่วัดเจ้าอามแค่วัดเดียวไปถวายวัดอีกเก้าวัดที่มีพระเศรษฐีนวโกฏ นี่ไงนะฮะโอ้โหวันเข้าพรรษาเนี่ยมีผลต่อโหราศาสตร์
โหรศาสตร์เป็นเรื่องของการพยากรดีร้าย
ดังนั้นการเข้าพรรษาถ้านึกว่าเป็นกิจกรรมอันเป็นกุศล
เป็นบุญกริยาของสาธุชนหากได้ทำบุญทำทาน
ฟังเทศฟังธรรมรักษาศิลปฏิบัติ
มันก็จะเป็นผลว่าดวงชะตาที่ร้ายก็กลับกลายเป็นดี นี่ นี่ไง
เพราะฉะนั้นราศีที่เราบอกเขาบอกไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี

เข้าพรรษาเราก็ไปถวายเทียนหรือไปทำบุญตักบาทอีกวันหนึ่งก็จะมีทำบุญใหญ่ของ

แล้วระหว่างเข้าพรรษานี้ก็ให้ถือเคล็ดไว้ว่า
เราจะทำอะไรเช่นเราจะทานมังสวิรัติตลอดพรรษานี้สามเดือน

เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าถือศิลปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุด
เขาบอกว่าช่วงที่ปฏิบัติช่วงเข้าพรรษาไม่ว่าจะเป็นงดเหล้าเข้าพรรษา
หรือการถือศิลป์กินผักหรือการกินเจตลอดช่วงเข้าภาษาเนี่ย
เขาบอกเป็นช่วงที่ดีที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรจริงไหมฮะ

หมายความว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย
กุลบุตรที่จะบวช เขาก็ต้องบวชให้ตรงกับพรรษานี่แหละส่วนใหญ่ในอดีต
เพื่อที่จะให้การบวชตลอดพรรษาการนี้เป็นการปฏิบัติธรรมในส่วนทั้งปริยัติ ปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยก็จะเคร่งครัดมาก
พระสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษาก็จะมีทุกวัดก็ต้องมีพระสงฆ์ว่ามากกว่าเดิมปกติมากกว่าปกติ
ดังนั้นพระสงฆ์ก็จะร่วมกันสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเป็นกำลังเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาอนุโมทนา
พญานาคก็จะอนุโมทนาเพราะฉะนั้นเราต้องการพรจากสิ่งเหล่านี้
เพราะฉะนั้นคนที่ทำคุณงามความดีเมื่อทำบุญเสร็จตั้งดวงจิตอธิษฐานเลย
หมู่เหล่าที่มาในช่วงเทศกาลเข้าภาษาการนี้ในปีนี้
ขอจงโดนบรรดาประธานพรให้ข้าพเจ้าดีขึ้นก็อธิษฐานได้เลย
อาจารย์ช่วงที่บวชในช่วงพรรษา
จริงไหมจะต้องบวชให้ครบจนกว่าจะออกพรรษาบางคนถ้าแหกก่อนล่ะ
เขาเรียกว่าแหกพรรษาดีหรือไม่ดี
ไม่ควรถ้าเกิดคิดจะบวชแล้วลาบวชไม่ได้มาก
อย่าบวชระหว่างเข้าพรรษามันจะกลายเป็นแหกพรรษา

มันไม่ได้มีแค่พระที่เป็นอุปชาเราเห็น
แหมอุตส่าห์มาอนุโมทนาบุญด้วยแหกพรรษาซะละ
หมายถึงว่าคนที่ศึกออกมาบางคนก็บอกไม่เกี่ยว
เพราะเราไม่ได้รับปากสัจจะไว้ว่าจะตลอดพรรษา
บางคนบอกว่าเอ้ยเราเราจะต้องออกมาทำมาหา
มดดำมันไม่ใช่เป็นช่วงมันไม่ใช่เป็นเรื่องแก่ของแค่เรานะ
ที่พูดให้ฟังไงที่ไม่ใช่ระหว่างพรรษาเนี่ย
มันอาจจะไม่ดีได้มีเทวดามาถือปฏิบัติ
อย่าลืมนะเทวดาอายุของท่านตามหลักฐานในคัมภีร์พระไตบิดกเนี่ย
เทวดาอายุเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีเป็นหลายกลับถูกต้องไหม
มีเทวดาบางองค์ที่เคยมีอายุทันในสมัยพระพุทธกาล
หมายถึงว่าเกิดทันในสมัยที่พระพุทธองค์มีพระชนชีพอยู่
และเคยฟังเทศฟังธรรมทีนี้ท่านก็มีอุปนิสัยคุ้นชินว่า
แห่ใกล้เข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวเราจะไปโลกมนุษย์
เพื่อไปฟังพระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมดังการก่อนที่เราเคยได้เคยปฏิบัติ
แต่ครั้งนี้พุทธองค์ไม่อยู่ก็ขอไปวัดที่มีพระบวชอยู่นี่แหละ
วัดไหนท่านก็ไปตามที่ท่านคุ้น
ทีนี้พอท่านไปนะท่านเห็นไอ้พวกแหกพรรษาท่านก็รู้สึกไงอะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ช่วยบวชในช่วงเข้าพรรษา
มันก็ถือว่าท่านไม่ได้มารับรู้ด้วยครับ
อาจารย์ครับช่วงเข้าพรรษาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ

หนึ่ง ราศีกรกฎนะสิงกันตุล

คุณหนุ่มอย่าลืมนะวันที่สี่สิงหานะราหูย้าย
ห้ากันยานะพฤหัสบดีย้าย
มันเป็นวาระสองดาวใหญ่ย้ายนี่

เพราะอะไรกำลังเขียนหนังสือหนังสือของปีสองพันร้อย

เขียนตั้งแต่ในช่วงออกมาช่วงประมาณกลางปี

คนจะตื่นตัวทั้งประเทศเป็นไง ทำบุญสวดมนต์นพพระเคราะห์
รับลาหูย้ายไหว้ราหูเคยดูนะข่าวดังทั้งแผ่นดิน
หลายสำนักก็จะสร้างของขังวัตถุมงคลเต็มเสกกัน
เต็มประเทศเลย อย่างบางคนหมอดูเขาบอกว่า
ลาหูเข้าเดี๋ยวต้องตายนะถึงฆาตอะไรอย่างนี้
ราหูทัพพนมจะพูดให้ฟังนะมันมีอย่างนี้
ถ้าดวงชะตาคนนั้นถึงคาดจะดับขันหรือตายจากโลกนี้ไป
มันต้องมีเหตุบางประการทีนี้มีอยู่ว่า
ถ้าใครอยู่ราศีกรกฎแล้วลาหูจะมาทับเนี่ยนะ
มันอาจจะมีเกณฑ์หนึ่งตายคือหนึ่งแก่ไง อืม
แก่แล้วควรตายได้แล้วมันก็จะตายป่วยเจ็บตาย
แต่คนบางคนอยู่ในวัยชะกันอย่างนี้วัยชะกันกรกฎใช่ไหมพอราหูเข้าไปว่าอะไร
ตายจากงานเดิมตายจากที่เดิมคือเปลี่ยนที่

มีเสาทะกุมดวงชะตาเกิดแปลว่าเกิดในระหว่างนั้นเนี่ยเกิดปีสองร้อยสิบ
เกิดราศีกรกฎในปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยเสามันจะทับราศีกรกฎอยู่
เมื่อราหูมันโดดพวกเข้ามาเนี่ยเป็นไง

สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่

มันมีหลักเกณฑ์นี่มาถามข้าในยี่สิบห้าปี
นะเก่าไหมเก่าไหมเออเห็นไหม

คนที่ก็ลาหูยกย้ายไง

หรือบางทีเนี่ยมดดำอารมณ์ขึ้นลงเนี่ยต้องระวังใครมาเฉียวมาชนรถหรือนู่นนี่นั่น
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้คนควักปืนมาง่ายเลยมันอันตรายมากนะ
หรือบางทีมดดำไปกินข้าวต้มเนี่ยบางทีก็กวนประสาทเนี่ยเราต้องเดินหนีเลย

พอดวงชะตาข้าอยู่ในช่วงที่มันจดจ่ออยู่ในช่วงคับลูกคับดอก
ถามจริงหมอดูเนี่ยเขาเคยดูดวงให้ตัวเองบ้างไหม?
เขาต้องดูอยู่แล้วดูตัวเราว่าเราควรอะไรไม่ควรกับดูดวงให้กับเราว่าช่วงนี้ดีไม่ดี
ช่วงนี้จะขึ้นเครื่องบินเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเออไม่ต้องซื้อตัวเครื่องบินเดี๋ยวค่อยขับรถอย่างระมัดระวัง
โอเคละอย่างที่เราบอกกันไปก็ระวังกันให้ดี
ในช่วงเข้าภาษาอาจารย์อยากจะฝากให้คนไปทำบุญทำทานทำกุศลยังไงกันบ้างฮะ
ในขณะที่บ้านเมืองเจอวิกฤตหลายอย่างนะผมอยากให้คิดให้มองอย่างนี้นะ
ถ้าเราผู้มีกำลัง ในทรัพย์ในสิ่งของเนี่ยเราคิดไม่ให้ใครเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ดีกว่าเคล็ดมงคลของขลังใด
จะไปทำบุญที่ไหนก็วัดใกล้บ้านอะนะคือวัดใกล้บ้านแปลว่าอะไร
เราเคยมีนะโคตรเง่าศักราชของเราปู่ย่าตายายที่เราเสียชีวิตแล้วมีเจดี
ฐิธาตุอยู่วัดใดนะครับเราก็ควรไปทำบุญวัดนั้น
ตามกำลังของเรานะชวนพ่อชวนแม่ชวนลูกชวนหลาน
ไปทำบุญกันนะแล้วก็ไปเรื่อยระหว่างภาษา
จะได้มีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลตลอดการภาษานี้
แล้วอธิษฐาน บุญนี้จงสำเร็จแก่พญานาคาราช
ในปีแห่งพญานาคาราชจงเกิดทรัพย์ให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า

ให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันทำความดีละเว้นความชั่วนะครับ
เสริมสร้างชีวิตนะครับให้ปราศจากความทุกข์ซะ
แล้วก็หมั่นสะสมความดีไปตลอดด้วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราววันนี้เนี่ยนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ชมและต้องใช้วิญญาณในการชมด้วยนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณนะครับ

ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์นะครับมูขั้นเทพ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์